คุณผู้ชมเราวิงวอนกันหลายครั้ง
ว่าบางทีเนี่ยผู้ใหญ่ทะเลาะกันหรือว่าพ่อแม่ทะเลาะกัน
อย่าไปลงกับเด็กกับลูก
เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็ยังมีพ่อถ่ายคลิปเอาสายกระเป๋าลัดคอลูก

แล้วก็ส่งคลิปนี้ไปให้กับเมียเพราะว่าทำงานอยู่ต่างประเทศ
แล้วเมียติดต่อมาขอเลิกตัวเองไม่อยากเลิก

ต้องขออนุญาตเราไม่อยากให้เห็นภาพแบบนี้ซ้ำ
เพราะว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างแล้วมันสะเทือนใจ

เป็นเสียงเด็กร้องด้วยความแบบตกใจทรมาน
เพราะพ่อเอาสายกระเป๋ารัดคออยู่

พูดอะไรได้ล่ะเด็กอายุแค่นั้นน่ะ
แล้วก็คือแต่ก็พลังโซเชียลช่วยกัน
ช่วยกันจนทำให้ตามหาเจอทั้งพ่อและเด็กนะครับ
ขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งกำลังอุ้มเด็กน้อย

แล้วก็ใช้สายกระเป๋าผู้หญิงสีดำรัดคอเด็ก
ไม่สนใจเลยว่าเด็กนั้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างไร

เอามือน้อยดึงสายออกจากคอของตัวเอง

บอกหน่อยผมควรทำอย่างไรกับลูกเขยคนนี้

ชาวเน็ตเองก็ได้ช่วยกันแชร์คลิปนี้
แล้วก็ช่วยกันสืบค้นข้อมูลจนพบว่าบ้านของผู้ชายคือ

อยู่ในพื้นที่ของตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตาก
จากนั้นก็เลยประสานมูลนิธิปวีนาเข้าไปตรวจสอบ
ประสานไปยังตำรวจจังหวัดตาก

สองคนอายุสามขวบกับสองขวบ
แล้วก็คุมตัวไปโรงพักนะครับ
ตรวจสอบตามร่างกายของเด็กไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ก่อนที่ทางบ้านพักเด็กจังหวัดตากนำตัวไปดูแล
ล่าสุดปู่กับย่าก็นำเด็กทั้งสองคนไปดูแลต่อเป็นที่เรียบร้อย

ไปตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติด

แต่พ่อยอมรับลงมือรัดคอลูก

ถ่ายคลิปส่งไปให้เมียที่เพิ่งไปทำงานต่างประเทศแค่สองเดือน

โมโหโกรธก็เลยทำไป
แต่เมียนั้นดันส่งคลิปให้พ่อตา
พ่อตาก็เลยเอาไปโพสต์ในโซเชียลไป
ขอความช่วยเหลือก็เลยมีคนแชร์ไปเยอะแยะมากมาย
สุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีไป
เพราะว่าก็ทำร้ายลูกของตัวเองแบบนี้นะครับ